ส่วนใครที่กำลังชอบของที่เป็นเมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยว

ปริมาณด้วยลูกค้าบางรายอะทานแบบสามชามอิ่มแต่บางรายเคยทานสูงสุดน่าจะยี่สิบห้าชาม ยี่สิบห้าชามยังไม่อิ่มก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าแนะนำแล้วกันนะคะใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วอยากได้ก๋วยเตี๋ยวเรือราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ โอ้โห
มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวแถวเกาะกูดนะจังหวัดตราดนะ
ก็แวะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณได้นะคะ

ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ
โทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย

ก๋วยเตี๋ยวชามเล็กอะเพราะมันรู้สึกว่าแบบมันกินทีละนิดมันอร่อย
เพราะบางทีเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราแบบว่ากินช้ามันชอบอืด
แล้วก็หลากหลาย แล้วผมว่ามันได้กินหลายเส้นดีไง
ใช่เส้นเล็กเส้นหมี่จะเป็นน้ำตกต้มยำก็แล้วแต่เลือก